สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เกมต่อชีวิตเข้าใจทุกครอบครัวที่ต้องการต่อลมหายใจ
เกมต่อชีวิตรับฟังทุกความคิดเห็นของคุณผู้ชมเพิ่มเงินทุนต่อชีวิตเริ่มต้น ห้าพัน บาท
เกมต่อชีวิตให้โอกาสทุกครอบครัวได้มาแก้วิกฤตกับการตอบคำถามที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวให้ถูกต้อง
สี่ ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับถ้าเคราะหกรรมและความยากจนคือบันไดในการที่จะเดินไปพบกับความสุขสบายในชีวิต
ซึ่งครอบครัวที่มาในวันนี้เขาเดินผ่านบันไดแห่งความทุกข์มาหลายขั้น ทั้งอุบัติเหตุ สุขภาพที่แย่ลง รวมถึงความยากจนที่ต้องเผชิญ
และตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่เห็นแสงสว่างปลายทางนั้นเลยเราไปชมภาพเรื่องราวชีวิตนั้นพร้อมกันเลยครับ
มีอยู่วันหนึ่งต้องไปหาหมอ

คนขับเขาก้มหน้าติดกับพวงมาลัยเลย ดิฉัน
ชื่อรัตนาเดี่ยวคำมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ล อายุ สามสิบแปด ปี ปัจจุบันเป็นลูกจ้างบริษัทส่งออกค่ะ และพอเย็นมาก็ไปรับจ้างขายขนมหวาน
ตอนนี้ในบ้านมีกันอยู่ห้าคน มียายของเปิ้ล มีเปิ้ล และลูกของเปิ้ลสองคน คือนูริยะและนัสรอ
แล้วก็ไหมลูกของน้าตุ๋ย
ซึ่งตอนนี้น้าตุ๋ยได้ย้ายไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆที่ขายของ ทุกอย่างค่าใช้จ่ายในบ้านคืออยู่ที่เปิ้ลหมดค่ะ
ค่าใช้จ่ายของยายทวดอะค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของยาหยอดตาแล้วก็ยาโรคกระเพาะอะค่ะ
แล้วก็จะมีค่ารถค่าเดินทางที่ไป ฉีดยาไปหาหมอโรงพยาบาลนะคะ
ต้องดูแลลูกของตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลลูกของน้าด้วย ค่าโรงเรียนเด็กๆ อยู่ที่นี่หมด
เงินเดือนแปดพันมันก็ไม่พอค่ะ
ชื่อนางสาวสิริญญาเดี่ยวคำมา ชื่อเล่นชื่อนุริยะ อายุ สิบหก ปี

นุริยะเป็นคนเห็นคนขับเขาก้มหน้าติดกับพวงมาลัยเลย
แต่นุริยาไม่รู้ว่าเขาหลับ

ลอยเข้ามาใส่พุ่งเข้ามาทับตัวเรา
หมอเขาบอกว่ากระดูกเปิ้ลแตกต้องใส่เหล็ก
ตั้งแต่ขาหักมาคือแบบเหมือนขาเดินไม่ได้เลยแล้วยกขาไม่ได้
คือแบบนั่งร้องไห้ตรงนั้นแล้วพอกลับมาบ้านได้ก็คือต้องให้ลูกสาว ไปพยุง
ต้องเดินลากขาไปตลอดยกขาไม่ขึ้นเลยค่ะ
ลูกจะต้องไปส่งทุกวันและไปรับทุกวันก็คือเดินไปเป็นเพื่อนกัน
แต่มามีอยู่ทีนึงที่ลูกไม่ได้ไปส่ง
ฝนมันตกแล้วทางมันเละ จะถึงปากซอยอยู่แล้ว

คิดว่าเป็นความผิดของเราส่วนหนึ่ง คือวันนั้นหนูไปโรงเรียนสาย
หนูก็เลยไม่ทันได้ไปส่งเขาก็ หนูคิดว่า
การที่หนูมาดูแลแม่หนูว่าหนูดูแลได้ไม่ดีเท่าที่แม่ดูแลเราค่ะ
คือหนูช่วยได้แค่ไม่ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะดูแลได้แค่บางอย่าง
แต่กลับกันคือเขาดูแลหนูเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
กลับมาบ้านก็เจ็บที่แผลกลับไปหาหมอเอ็กซเรย์
หมอก็ว่ากระดูกมันห่างเกินไปนะ ยังไงมันก็ไม่ติด
ต่อให้คุณหกเดือนหรือปีหนึ่งคุณก็ไม่ติด
ตอนนั้นก็หกเจ็ดเดือนยังเดินไม่ได้แล้วก็กลัวจะโดนไล่ออกจากงาน
กลัวว่าลูกจะไม่มีกินยายจะไม่มีกิน
ฉันชื่อนางสมจิตสองสมาน อายุ แปดสิบสาม ปัจจุบันสายตาก็มองไม่ค่อยเห็น
มองเห็นเป็นหมอกมัว
คือแบบเขาไม่ชอบอยู่ว่างๆบางทีเขาก็ไปถางย่ามั่งไปล้างจานมั่ง
ไปเก็บผ้าที่เราตากไว้บ้าง
ด้วยความที่ตาไม่ดีตาบอดข้างนึงตามัวข้างนึงเขาก็จะจับผิดจับถูก
วันนั้นจะเดินตักน้ำมาล้างถ้วยล้างชาม

ฉันอยากช่วยทำไม่อยากให้เขาลำบาก
ภาระเขาเขาเยอะหมดทั้งบ้านเลยเขาภาระเขาคนเดียว
เมื่อก่อนผมให้เปิ้ลเดือนละพันสองค่าเลี้ยงลูก
หลังจากออกรถค่าข้าวลูกก็ไม่เคยได้ให้
ผมชื่อนายสิทธิศักดิ์นามกุลสองสมาน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี
ครับตอนนี้ประกอบอาชีพทอดไก่ขาย แต่ก่อนขายไก่สด

ดาวน์รถออกมาเพื่อที่จะเอาไก่สดไปส่งพ่อค้า
พอรถออกมาได้สองอาทิตย์รถมันก็เสีย
เอาเข้าไปซ่อมเดือนหนึ่งเต็มๆผมไม่ได้ขายอะไรเลย
แต่ผมต้องจ่ายค่างวดรถ มันก็ต้องกู้เงินนอกระบบ
ซึ่งกระท่อนกระแท่นแล้วตอนนี้เขาไม่ซื้อผมแล้ว
ผมเลยต้องมาขายไก่ทอด

มันก็ไม่พอไม่มีสตังค์เหลือเก็บเหลือให้ลูกให้แม่เลย
ซึ่งมันก็จะต้องเป็นความเดือดร้อนของเปิ้ล
เงินดาวน์รถคันนี้เป็นเงินของเปิ้ลทั้งหมด

ไหนเป็นห่วงลูกไหนเป็นห่วงยายไหนทำงาน
ตอนนี้เราก็มีอาการหยุดหายใจขณะหลับ
ไปหาหมอ หมอเขาบอกว่าเกิดว่าคุณหยุดหายใจนานเกินไปเนี่ย
คุณอาจจะตายได้
ช่วงที่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้ค่ะ
แล้วคุณหมอบอกต้องใช้ค่ารักษามันเป็นหมื่น

ถ้าบ้านหลังนี้ขาดเปิ้ลไปมันก็คงจะแย่

อะไรที่ทำให้เขาสบายใจได้ก็อยากจะทำ
ทุกวันนี้ก็หนูอยากให้แม่มีกำลังใจทำงานค่ะ
เจ็บป่วยยังไงเราก็ต้องลุกขึ้นสู้
ท้อไม่ได้เพราะว่าลูกก็โตขึ้น

แล้วเด็กๆจะอยู่กันยังไง

ทุกวัน

มันเหม็นด้วยดำด้วย
เราก็ไม่อยากให้วิริยะใช้
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแผลอีก
เขาเคยเป็นแบบแผลติดเชื้อ
แล้วก็เก็บไว้เป็นเงินทุนการศึกษาให้เ
ๆ

ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
ที่ต้องเลี้ยงดูเด็กสามคน
แล้วก็คุณยายทวดอีกหนึ่งท่าน
แล้วก็ยังมีน้ำใจเอื้อเฟื้อไปถึงครอบครัวของสามี
แล้วก็ยังช่วยเหลือน้าชายด้วยเงินเดือนเพียงแปดพันบาท
พอหรือไม่พอยังไงไปพูดคุยกับเขาเลยครับ
ครอบครัวของคุณเปิ้ลครับสวัสดีครับ
มีน้าตุ๋ยมีคุณยายทวดนะฮะแล้วก็มี
คุณเปิ้ลและเด็กอีกสามคน
เมื่อก่อนนี้ครอบครัวเห็นบอกว่าก็จะมีสามีอยู่ด้วย
ก็ยังพอเป็นแบ่งเบาภาระกันได้ใช่ค่ะ
แต่พอคุณพ่อคุณแม่ของสามีล้มป่วย
ก็เลยต้องแยกไปดูคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ไกลไหมครับ

คือตั้งใจไปดูพ่อของเขาที่ป่วยติดเตียง
พอไปได้สามวันพ่อก็เสีย

หลังจากนั้นแม่เขาก็เริ่มป่วย
แล้วตอนนี้มีอาการหลงลืม
ก็คือทิ้งไม่ได้ก็ต้องอยู่ดูแลแม่ต่อไปค่ะ
เขายังมีอาชีพที่จุนเจือทางครอบครัวเขาได้ไหม

เราต้องเป็นคนทำแล้วบางทีไม่พอใช้

เรามีครอบครัวทางนี้แล้วเราก็มีครอบครัวทางนั้นที่เราต้องดูแล
ถ้าเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย

แล้วตอนนี้เดินเหินเป็นยังไงบ้าง

เวลาเดินมันก็จะเจ็บหัวเข่ากับเจ็บตรงแผล

ทำไมไม่หารถสักคัน
ทำไมต้องเดินไปทำงานล่ะครับพี่เปิ้ล
แต่ก่อนเคยเคยหารถค่ะ

ก็เขาจะไปรับไปส่งถึงออฟฟิศเลย

เอาเก็บเป็นค่าใช้จ่ายที่นี่ดีกว่า

สำหรับผู้หญิงที่ชื่อว่าเปิ้ลนี้

กินกันอยู่เวลาที่ไปทำงาน

จ่ายเงินซื้ออาหารเลย
แต่คุณได้อาหารการกินมาจากไหนครับ?

เหมือนกัน มันเป็นเหมือนสวัสดิการเขาให้มา
เราก็จะไปช่วยเขาเสิร์ฟบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ

แต่ถ้าเกิดคนเยอะเราก็ยังสามารถไปรับออเดอร์ให้เขาได้อย่างนี้ค่ะ

แต่มันคือน้ำใจที่เปิ้ลต้องการที่จะช่วยและตอบแทนเขา
เป็นค่าข้าวค่าแกงที่เขาให้เรากิน

ก็คือแปดพันนี้ หนูไม่ได้เอามาใช้กับตัวเองเลยสักบาทเดียว
เปิ้ลเห็นบอกว่าแล้วคุณยายทวดเนี่ยครับดูแลท่านมากี่ปีแล้วอะ
อันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่เขาดูแลหนู

ก็คืออยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดอะค่ะ

เลี้ยงหนูจนมาช่วยเลี้ยงเหรนอีก

ทำไมเราจะเลี้ยงเขาไม่ได้อะค่ะ

เปิ้ลดีกับยายแค่ไหน
ยิ้มสุดพรรณนา
มีเขาคนเดียวที่ฉันจะพึ่งพา
สุดพรรณนาดูแลเสื้อผ้านุ่ง
ตื่นเช้าจะไปทำงานยังรีบมาซักผ้าให้ยาย
เอาผ้าใส่ตู้รีบซักให้ยาย
พอจะไปไหนก็นุ่งผ้าให้
จะกินก็ให้เอายกคดมาให้
แต่ฉันไม่เคยแบบล้มหมอนนอนเสืออะไร
ฉันล้มลุกคุกคานเฉย

ทีนี้มันที่มันต้องให้เขาช่วยเพราะว่ามองไม่เห็น
ยายหนูเห็นในภาพนั้นน่ะยายที่ได้เดินไปอะครับ
บางทีมองไม่เห็นแล้วก็ที่ได้คว้าได้คำไป

ยายตกลงไปในน้ำแล้วก็ไม่เรียกใครด้วย

แล้วทำไมไม่บอกหนูถามหน่อยทำไมไม่บอก
ไม่อยากให้เขาวุ่นวายใจเขาเขาว่าเขาก็ดุว่า
ลงไปทำไมอย่างนั้นอย่างนี้มา
ซนไม่เข้าเรื่อง บอกให้ อยู่ เฉยๆไม่ได้อืม ซนซน
ถ้าเราบอกเขาเขาก็จะดุจะว่าเรา
แล้วยายเคืองเขาไหมเขาดุเราอย่างนี้
ไม่เคืองอะค่ะ มันเพลินไปแล้ว
มันเพลินไปแล้วไม่เคือง
โดนดุก็เพลินไปแล้วโถแม่คุณ
ยายอยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงคนนี้ครับ

ก็อยากจะบอกว่า
ไม่ต้องห่วงมากเกินไปนะ
เอาพอดีพอดีเอาแต่พอนั่น
ห่วงมากเกินไปแล้วฉันรู้สึกว่าแหม
มันเป็นภาระเกิน

หนูกับเด็กนี่สิเป็นภาระอย่าง
ทางลื่นขนาดไหนอย่างเอาลูกหนูขี่คอไปโรงเรียน
อย่างนี้ใครเป็นภาระใครอย่าง
อย่างคนเดียวหนูเลี้ยงได้

ปล่อยให้พวกหนูกับพวกเด็กทำกันมั่ง
ตุ๋ยจ๋าตอนนี้น้าตุ๋ยมีรายได้จากอะไรบ้างครับ
ขายไก่ทอดอย่างเดียวนี่แหละแต่ว่า

แล้วเมื่อก่อนก่อนที่จะมาขายไก่เนี่ยครับ
ตุ๋ยทำอะไร เมื่อก่อนก็ขายไก่สด
ปรึกษากับเปิ้ลตอนนั้นยังไม่ได้ออกรถ

ตุ๋ยรู้ไหมว่าเงินที่น้าตุ๋ยเอามาจากผู้หญิงคนนี้
นั่นคือเงินเก็บก้อนสุดท้ายของเขา
รู้ครับปรึกษากันแล้วก็คุยกันแล้ว
เปิ้ลเขาเต็มใจที่จะช่วย
แล้วผมก็มั่นใจว่ามันต้องดีทำได้

รถเสียก็ขาดการส่งเขาเป็นเดือน
เพราะเจ้าอื่นเขาก็มาแทรกเราเลยทันที
แทรกเลยเราก็หมดหนทางที่จะขายไก่สดแล้ว
หลานที่แสนดีคนนี้

ยังไงก็ครอบครัวเดียวกัน เดือดร้อน มีก็มีไม่มีก็คือไม่มีเหมือนกัน

ถึงมันจะไม่ได้วันนี้จะไม่มีอะไร

จะให้เปิ้ลสบายนะจะเลี้ยงเปิ้ลเอง
ขอบคุณค่ะ
นี่มาถึงลูกสาวคนโตบ้างลูก

พยายามทำงานงานบ้าน
ช่วยอะไรเขาได้ก็คืออยากจะช่วยอะค่ะ
เด็กช่วยหารายได้กันด้วยนี่เห็นบอกใช่ไหมลูก

คือถ้าเป็นขนมหนูทำขนมบุหรี่ที่เป็นแท่งแล้วก็จุ่มช็อกโกแลตอะค่ะ
แต่คือของน้องนัทเนี่ยจะเป็นเยลลี่ลูกกลมๆแล้วก็เอามาโรยเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเงินที่ได้มาเห็นบอกว่าส่วนหนึ่งก็ให้คุณแม่
พอมาโรงเรียนแล้วก็ไม่ต้องขอตังค์คุณแม่

เห็นบอกว่าร่างกายเราก็ไม่แข็งแรงเป็นภูมิแพ้ด้วยเหรอลูก

คือหนูจะเป็นแบบแผลถลอกแล้วก็บางจุดก็เป็นเลือดบางทีก็เป็นน้ำหนองเนี่ยค่ะ
คือมันมันมันเหมือนมันคันมากๆหนูก็คือมันมันอดไม่ได้ที่จะต้องเกา
พอเกาไปแล้วมันเลือดทั้งขาเลยค่ะ
จ๋าวิกฤตที่ต้องมาเกมต่อชีวิตในวันนี้นั่นคือเรื่องอะไรครับ
เรื่องน้ำประปาค่ะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอย่างนุริยะน้ำเหลืองไม่ดีก็ต้องการน้ำสะอาด
อย่างยายตาไม่ดีเขาก็ต้องใช้น้ำสะอาด ถ้ายิ่งน้ำสกปรกก็ยิ่งจะทำให้เขาตาบอดมากขึ้นนะคะ
นี่คือวิกฤตหนักที่เราจำเป็นต้องมา

ขอให้โชคดีนะครับและขอบคุณที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีในวันนี้นะครับ
ขอให้โชคดียายจ๋า ขอให้โชคดีนะยายนะ

คุณผู้ชมครับการกู้วิกฤตของแต่ละครอบครัวนั้นแตกต่างกันไปนะครับ
อย่างเช่นครอบครัวของคุณเปิ้ลที่มาในวันนี้เขาก็มีวิกฤตครับ
โดยที่ร่างกายเขาก็ไม่พร้อม เขาน่าจะเอาเงินจำนวนนึงเนี่ยไปช่วยร่างกายเขาก่อนให้ดีขึ้น
แต่คุณเปิ้ลเลือกที่จะให้ทุกคนในบ้านมีชีวิตที่สะดวกสบายแล้วดีขึ้น
ด้วยการขอน้ำปลาปลานั่นหมายถึงว่าเขามีน้ำใจต่อคนในครอบครัวมากกว่าห่วงตัวเอง
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณเปิ้ล
ในการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อเพื่อที่จะคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีอาณาเขตติดกับจังหวัดอื่นกี่จังหวัด ปทุมธานี สมุทรปราการ กรุงเทพ นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี จันทบุรี ระยอง
ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกที่เท่าไหร่ครับ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ